ทั้งตอนเจ็บป่วยที่มารักษานะหรือว่าเสียชีวิตไปเนี่ยยิ่งเดียวดายใหญ่
ท่านผู้ชมไปดูที่วัดโสธรวรารามวรวิหารที่ฉะเชิงเซา
นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
คนหนึ่งมาจากโรงพยาบาลพุทธโสธรมาทำพิธีชาปนกิจที่นี่
เป็นชายอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับชาวตะบนทุ่งพระยาอำเภอสนามชายเขต
ไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีคนในครอบครัวเดินทางมาร่วมงานได้

คือชายไทยวัยห้าสิบเจ็ดปีคนนี้เนี่ยมีอาการป่วยก่อน
แบบไอค่อนข้างหนักแล้วไปโรงพยาบาลสนามชายเขตเมื่อห้ามิถุนายน
มีอาการสุดหนักแล้วก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลพุทธโสธรในวันเดียวกัน
แล้วรุ่งเช้าหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้เนี่ยเสียชีวิต
แพทย์ก็ต้องโทรแจ้งญาติกับครอบครัวว่าคุณต้องกักตัวแล้วนะ
เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องกักตัวนั่นเท่ากับว่า
ไม่มีใครสามารถมาร่วมงานชาปนกิจศพได้เลยนะครับ
ก็เลยไลฟ์บรรยากาศนี้เพื่อให้กับครอบครัวเขาได้ดูด้วย บอกว่า มีญาติอะทีแรกตอนรับศพเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ห้องสุขติบอกว่า มีญาติอะทีแรกจะมาดำเนินการเอกสารแต่มาไม่ได้ญาติเขาก็เลยขอดูไลฟ์สด จากเพจผมนะครับเพราะว่าอยากจะ
ขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็อยากจะร่วมส่งส่งส่งคุณพ่อเขาไปครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือลูกชายก็ได้เข้ามาดูไลฟ์สดตอนระหว่างเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลไปวัดแล้วก็ขึ้นเตาเผาแล้วก็พระสวดให้ให้คุณพ่อเขาครับแล้วก็คอมเมนต์บอกว่า
ฝากฝากอัฐิไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาตอนเนี้ยทางทั้งบ้านเลยต้องโดนกักตัวแล้วก็ตรวจนะครับ
ถ้าเกิดเขาปลอดภัยเนี่ยกักตัวครบแล้วจะมารับอัฐิ
จะฝากอาทิไว้ก่อนก็มาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับ
ทางลูกชายหรือว่าครอบครัวเลยต้องดูพิธีต่างผ่านทางไลฟ์ของทางกู้ภัยเขา
บอกว่าผมขอฝากอัฐิพ่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวกักตัวครบแล้ว
ถ้าไม่พบโรคผมจะไปรับอัฐิ
นี่ฮะบอกว่าฝากเป็นธุระแทนครอบครัวผมด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นเราทุกคน นอกจากต้องระมัดระวังดูแลตัวเองกันแล้วเนี่ย
คือถ้ามีโอกาสแล้วก็ลงทะเบียนจองอะไรได้เรียบร้อยเนี่ย
ฉีดวัคซีนกันไว้ก่อนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
จะได้หายจากโรคนี้กันสักทีสำหรับประเทศไทยแล้วก็ โลกใบนี้ด้วยนะฮะ
จริงค่ะตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคนเลย
บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ